น้องเขาอยากจะแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครอง

ทีนี้มีคนไปเจออยากจะซื้อน้องๆขายเท่าไหร่อะ

เอาปูไปกินแล้วก็ขายครับ

ขายละอย่างละขายครับ แล้วขาย

อยู่ในถุงนี้ยี่สิบ
บางครั้งก็ขายถุงละยี่สิบครับ บางครั้งก็ถุงละสี่สิบครับ

แสดงว่าเขานี่ช่วยแบ่งเบาภาระ

ไปเรียนไม่พอหาปูอีก

ถุงละยี่สิบบ้างบางทีก็สี่สิบบ้างน้องเขาบอก

ชีวิตคนเราเกิดมาไม่เท่ากัน
ตราบใดที่มีมือมีเท้าก็ต้องสู้กันต่อไป

โรงเรียนประถมแถวที่ไปหาปูนานี่แหละ

เจ้าของเจอปุ๊บก็ชวนคุยหน่อยนึง

น้องก็บอกยี่สิบบ้างสี่สิบบ้าง

หาเองซะเลยชาวเน็ตไปชื่นชมครับ

แต่มีการยืนยันแล้วว่าไม่ใช่ไม่ได้รู้จักกันเลยครับ
เหมือนเขาไปเจอน้องคนนี้ตามทางจริงๆฮะ อืม น่า สนับสนุนนะ อืม อืม บางครั้งก็สี่สิบ ครับโอเคแล้วถุง นี้ บาง บ้านนะบางบ้านพ่อแม่เขาไม่มีตังค์ให้เขาต้องเอาไข่ที่บ้านมี ให้ลูกไปขายก่อนจะได้เอาตังค์ไปโรงเรียนวัน นี้เอาปูไปขายก่อนจะได้มีตังค์ไปโรงเรียน เรา ค่ะ เออ เนาะ ครับ
หนูที่คุณพ่อคุณแม่ให้เงินไปโรงเรียนตั้งใจนะลูกนะตั้งใจ ตั้งใจเรียนแล้วก็ใช้เงินประหยัดด้วยนะ คนลำบากกว่าเรามีอีกเยอะนะคะ